คุณผู้ชมดูเรื่องนี้กันหน่อยฮะนี่รถกระบะยี่ห้อใหม่หรือเปล่าเนี่ย
มีเขียนยี่ห้ออยู่ข้างด้วยนะฮะดูฝั่งไหนดี
นิดนึง ยี่ห้อยี่ห้อพ่อตาย
ส่วนคันที่อยู่ข้างหลังคุณน้ำแข็งเนี่ยยี่ห้อตัวเดียวเลย
ข้างหน้าอยู่ข้างหน้าเลย โอ้โหคอควายวาแหวน นี่ ยอยักษ์
อันนี้ยี่ห้อหนึ่งหรือเปล่า ไม่ไม่ใช่ยี่ห้อแน่นอนค่ะแบบนี้มีคนด่าค่ะ
นี่นะฮะรถของคุณป้านะครับปรากฏว่าถูกวัยรุ่นมือดีเนี่ย
มาพ่นสีแบบนี้ไว้พ่อตาย
ส่วนอีกคันที่จอดข้างหลังก็อย่างที่บอกนะฮะ
เป็นอวัยวะเพศนะฮะเนี่ยคอวอแล้วก็เนี่ยนะครับ
ขับไปไหนอายเขาอะแล้วจะขับรถนี่ไปทำงาน

แต่ตอนนี้คุณป้าและที่บ้านบอกว่า

ฉันก็ต้องขับไปไหนมาไหนแบบนี้แหละ

แต่ขอให้คนที่มาขีดมาเขียนมาพ่นแบบนี้
มารับผิดชอบทำสีให้หน่อยจ้ะ
และเชื่อว่าเป็นเด็กนักเรียน
เป็นเด็กนักเรียนเป็นวัยโจนะฮะ

คุณป้าเป็นคุณป้าอารมณ์ดีมากนะ
ป้าบอกว่าจอดรถสองคันนี้ไว้หน้าบ้าน
และฉันมีคู่อาริอยู่กลุ่มเดียว
ก็คือกลุ่มวัยรุ่นใส่ชุดนักเรียนกางเกงสีกากี
ทำไมรู้ไหมคือป้านิตบอกแบบนี้นะฮะ
ที่ไปมีเรื่องกับพวกนี้เพราะป้าเนี่ย
ไปตะโกนเตือนเด็กพวกนี้
เพราะเด็กพวกนี้ชอบขี่รถจักรยานยนต์มาเบิ้ลเครื่องทุกวันเลย
สร้างความเดือดร้อนรำคาญให้คนแถวนี้มานาน
และอีกอย่างนะฮะเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาเนี่ย
ป้าได้ยินแล้วเบิ้ลเครื่องมาแต่ไกล
พอมาถึงหน้าบ้านนะคุณโอ้โห เสียงดังมากเลย
ป้าก็เลยตะโกนไปแค่นั้นเองบอกว่าอย่ามาเบิ้ลเครื่องหน้าบ้าน

เวลาเด็กนอนแล้วพอตื่นมาไม่เป็นอันทำอะไร

และเด็กน้อยเองคุณหลานตัวน้อยอายุไม่กี่เดือนเอง
ป้าบอกป้าพูดแค่นี้จริงตะโกนไปแค่นี้จริง
ไม่ได้มีคำหยาบคายใดเลยนะฮะ
แต่เชื่อว่าทำให้กลุ่มนักเรียนกลุ่มวัยรุ่นไม่พอใจ
หันมามองเสร็จแล้วก็เบิ้ลเครื่องใส่ปิดท้ายด้วยนะคุณ
พอเบิ้ลเครื่องเท่านั้นไม่พอยกล้อโชว์ป้ายอีกต่างหาก
จากนั้นก็ยังวนเวียนมาเบิ้ลเครื่องหน้าบ้านอีกหลายรอบ
จากนั้นนะคุณรุ่งเช้าอีกวันหนึ่งอ้าวมาพบว่า
รถของป้าโดนพ่นสีสเปรย์เป็นคำด่าเอาไว้เอาไว้แล้วว่าพ่อตายนะครับ

บอกว่าอย่ามาเบิ้ลรถมีเด็กนอน
ก็บอกมันไปมันทำเพื่ออะไร
อยากจะเป็นมิตรไม่อยากจะเป็นศัตรู
ไปทำทำไมรถมาทำคนนี่อยากทำอะ
ป้าบอกนี่เห็นไหมฉันไม่มีศัตรูที่ไหนแล้วฉันเชื่อว่าเป็นเด็กพวกนี้แหละนะ
ป้าบอกโอ้โหอย่ามาทำรถเลยมาทำฉันนี้เออ

นิตบอกว่ารถคันนี้ลูกสาวต้องขับไปเก็บของเก่าตามบ้าน
ก็รู้สึกอายเหมือนกันเพราะกลัวคนมองจะเข้าใจผิด
ว่าไปมีเรื่องกับใครนะฮะแต่ถามว่ารถคันนี้มันต้องใช้
เช้าวันนี้ทีมข่าวของเราไปหาคุณป้าอีกครั้ง

นอกจากไปเก็บของเก่าแล้วไปแจ้งความ อ่า
คุณป้านะขึ้นรถขับไปตามท้องถนน
ทั้งที่ยังมีตัวเขียนไว้แบบนี้อยู่เลยนะคุณนะ
คนที่เห็นก็มองไปมองมารถยี่ห้อใหม่หรือเปล่า
หรือว่าคุณป้าไปมีคู่อริกับใครหรือเปล่า
ป้าบอกช่างมันอายก็ช่างมัน
รีบขับไปหาตำรวจก่อนนะฮะ
คุณป้านิตนะฮะขับไปเก็บของเก่าแล้วก็ไปหาตำรวจ
คุณป้าบอกว่าตอนนี้ต้องแจ้งความไว้แล้วล่ะนะฮะ
ก็คิดอย่างเดียวเลยว่าเป็นวัยรุ่นที่ก่อเหตุ
เป็นนักเรียนของโรงเรียนแห่งหนึ่งในบางประกงนี่แหละครับ
ใส่กางเกงสีกากีนะฮะพอ
เป็นข่าวดังยังไม่เห็นหน้ากลุ่มวัยรุ่นนี้
ขี่มาแถวหน้าบ้านขี่มาเบิ้ลอีกเลยนะครับ

ด้านตำรวจเองก็ตอนนี้ต้องเร่งไล่ล่ากล้องวงจรปิดนะครับ

เชื่อว่าผู้ก่อเหตุน่าจะรู้ตัว
ว่าผู้เสียหายแจ้งความดำเนินคดีนะครับ
แต่ก็อยากให้เข้ามามอบตัวนะ

ไอ้หนูเอ้ยหนูจะมีเงินมาทำสีให้ป้าบ้างหรือเปล่านะ
เพราะป้าเองเอาไปให้ร้านเขาตีราคามันก็แพงอยู่นะ
ป้าคงไม่มีเงินไปทำสีรถเอง
ก็ต้องทนขับไปแบบนี้ก่อนนะฮะ